โมที่มาจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่คลี่คลาย
ก็ทำให้มีคำถามเกิดขึ้นมากมายถึงกระบวนการยุติธรรมในบ้านเราค่ะ
และวันนี้ทางมหาวิทยาลัยรังสิตก็มีการจัดเสวนาในเรื่องนี้ขึ้นมา
ทนายเดชาซึ่งตอนนี้เป็นทนายของคุณแม่ก็ไปร่วมในการเสวนาในครั้งนี้ด้วยนะคะ
โดยทนายเดชาในฐานะทนายความของคุณแม่คาดว่าไม่น่าจะเกินสิ้นเดือนนี้
ก็จะมีความคืบหน้าของคดีหรืออาจจะปิดคดีก็ได้
เพราะทนายบอกว่าตอนนี้คดีมันคืบหน้าไปทุกเรื่อง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรวบรวมพยานหลักฐานผลตรวจชิ้นเนื้อก็น่าจะใกล้จบแล้ว

ส่วนจะมีผู้ต้องหาเพิ่มหรือข้อหาเพิ่มหรือเปล่า

จะได้มั่นใจว่าข้อเท็จจริงยุติแล้วในเรื่องการเสียชีวิตว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
เกิดจากการกระทำของผู้ต้องหาทั้งสองคนหรือไม่
หรือจะมีผู้ต้องหาเพิ่มอันนี้นะคะเดี๋ยวก็ต้องรอผลการประชุม
ทนายบอกว่าเชื่อว่ามีข่าวดีแน่นอนนะคะ
ส่วนแนวทางคดีตอนนี้เนี่ยยังเป็นคดีกระทำประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แต่ในอนาคตจะมีการเปลี่ยนแปลงข้อหา
หรือว่ามีผู้ต้องหามากกว่าสองคนหรือเปล่า
อันนี้ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานว่าจะไปถึงใครนะคะ
ตนเองกับแม่คุณแตงโมมีข้อสงสัยต่างแทบทุกวัน
ทนายว่าอย่างนี้นะคะแต่ว่าก็สอบถามตำรวจและประสานงานกัน
แต่ไม่ได้นำมาเปิดเผยแล้วถามถึงคุณแม่
ทนายบอกว่าตอนนี้คุณแม่สบายดีมีเวลาว่างก็ร้องเพลง
ก็ได้ย้ำให้ช่วยตรวจสอบข้อสงสัยต่างไม่ว่าจะเรื่องเรือสลับลำหรือเปล่า
คราบเลือดนะฮะพอคุณแม่สงสัยตนเองก็ถามให้เคลียร์
ซึ่งก็เคลียร์หมดแล้วนะคะ
ทนายเดชาวันนี้พูดถึงกรณีที่แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์
เปิดเผยผลผ่าชนสูตรในประเด็นต่าง
ว่ามีตำรวจติงผ่านตนเองว่าไม่ควรนำออกมาพูด

คนที่จะเปิดเผยได้มีเพียงผู้เสียหายก็คือคุณแม่กับทนายความ
แม้แต่แพทย์ที่ผ่าชนสูตรก็ไม่มีสิทธิ์
หากจะอ้างว่าเพื่อประโยชน์สาธารณะก็ต้องพูดให้ชัดเจนไม่ชี้นำสังคมค่ะ การกระทำอะไรที่ประมาท ตำรวจมีข้อมูลอยู่แล้ว
ผมขออนุญาตไม่ตอบอันนี้ผมทราบแล้ว เพราะฉะนั้นพยานหลักฐานแค่นี้ก็เพียงพอในการแจ้งข้อหาในการเอาผิดแล้ว นะไม่จำเป็นจะต้องไปดูเมาไม่เมาอะไรมันมันตอนนี้มันครบแล้วนะครับ
เรือทราย ประจักษ์พยานแวดล้อมเยอะแยะมากครับ
สามารถที่จะอธิบายเป็นภาพได้

แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวช
ศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินวิโรธ
ได้เปิดเผยถึงกรณีที่มีการกล่าวถึง

ว่ายังไม่มีใครกล่าวถึงเรื่องนี้

ก็สามารถบอกได้ว่าเกิดขึ้นบนบก

เชิงวิชาการท่านก็ยืนยันว่า

ผู้ระบุนะครับแต่ การพูดคุยกัน นอกรอบ

ซึ่งตรวจสอบแล้วกับทางแพทย์หญิงคุณหญิง
พรทิพย์นะครับไม่มีกรณีนี้นะครับ